ชาวอำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเซานี่เขาทำตามระเบียบเลย
พากันไปขอเลขเด็ดกับต้นไม้ต้นนี้นะคะ

ส่วนที่อุดรธานีตื่นตื่น
คือตื่นตระหนกตกใจ
เพราะว่ามีเห็ดแปลกเห็ดปลวกจิกเกิดที่หน้าพระพุทธรูป

เหรอ เขาเกิด เขาเกิดปกติเขาเกิดที่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมเหรอ หนึ่งสอง

เยอะนะ เป็นดอกเลยนะ ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ดเห็ดเห็ดปลวกจิตนะคะ กำลังนับอยู่
ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ตรงแปลงดอกไม้หน้าพระพุทธรูปนะคะ
สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่วัดสว่างโคกก่องหมู่ที่ สาม
ตำบลสร้อยพร้าวอำเภอหนองหานอุดรธานี
หลังงวดที่แล้วชาวบ้านเจอเต่าในงานบวชภายในวัดเดียวกันนี่แหละ
เมื่อจับหงายท้องเห็นเลข๒๕

มีใครเอาปากกาไปเขียนหรือเปล่า
เลขท้ายสองตัวงวดที่แล้วเนี่ย

คราวนี้ก็เลยต้องมาหาของแปลกในวัด

บอกว่าพบเห็ดปลวกจิกนี่แหละ
เกิดผิดฤดูการเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้

เชื่อว่าน่าจะเป็นเห็ดนำโชค
ที่อุดรธานีฝนตกหรือเปล่าช่วงที่ผ่าน
นั่นน่ะสิค่ะ
ที่หนึ่งจุดนะคะที่สุรินทร์ ครับ
เพื่อนบ้านแตกตื่นขอโชคลาภ

ของนายโชคอำนวยนางทองใสเบิกบานนะคะ
ที่บ้านกุทองหมู่ที่สองตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิ
แม่ควายท้องแก่นี่ตกลูกออกมาหน้าตาแปลกประหลาด
ก็คือไม่มีปากไม่มีจมูกแต่ว่ามีตาเดียว

ชาวบ้านเชื่อว่าลูกควายจะมาให้โชค
ก็เลยไปขอเลขเด็ดกันทั้งวันเลยค่ะ

ไปที่ภาคใต้กันบ้างนะคะนครศรีธรรมราชค่ะ
ชาวบ้านไปดูลูกหมูประหลาด ครับ

ในตำบลเสาเผาอำเภอศรีชน
ลูกหมูน้อยตัวนี้เป็นเพศผู้นะคะ

ปากดูดนมได้ทั้งสองปากเลยนะคะ
น้ำหนัก สาม กิโลกรัมความยาว ยี่สิบ นิ้ว

เจ้าของตั้งใจจะดูแลลูกหมูประหลาดอย่างดี

เขาก็ถือว่าเป็นหมูพิการนะคะ
แม้จะทำใจส่วนใหญ่ลูกหมูที่เกิดมาผิดปกติ

แต่เจ้าของบอกว่าสงสารเขา

และที่สุดท้ายที่ฉะเชิงเซาค่ะ
นักเสี่ยงโชคค่ะมุ่งหน้าไปที่บ่อปลา
ในหมู่ที่สองตำบลบางสมัคร
หลังจากที่นายชัยวัดแซ่ลิ้มพบ

ซึ่งอยู่ใต้คันบ่อปลา
เพื่อนบ้านก็ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมง

วัดความยาวได้ทั้งหมด สิบเจ็ด เมตร
รอบลำต้นสามเมตร
นักเสี่ยงโชคทราบข่าวก็เดินทางไปเลยค่ะ
ขอเลขเด็ดกันทำให้ต้นตะเคียนทอง

เขาบอกว่าถูกกว้านซื้อเกลี้ยงแผงเลยค่ะ
ขาวเป็นดวงเลยนะต้นตะเคียนต้นนี้

ตอนแรกผมเอ๊ะทำไมถึงแปลกตรงไหน
แต่ว่าธรรมดาธรรมชาติของเห็ดปลวกจิกนะ
เขาขึ้นในป่าดิบชื้นป่าเต็งรังป่าเบนจพาน

ใช่หรือไม่ที่ที่มีจอมปลวกในป่าในเขา

แต่เอ๊ะทำไมมาขึ้นอยู่ตรงหน้าพระตรงนี้

ต้นไม้ปกคลุมก็ไม่ค่อยมีนะดูจากภาพ